โมงครึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ

เมื่อวานเป็นข่าวก็ตื่นตื่นตระหนกตกใจกันว่าเอ๊ะสหรัฐเนี่ยสั่งแบนน้ำปลาของไทยสองยี่ห้อก็คือห้ามนำไปจำหน่ายที่สหรัฐ
เขาบอกว่ามีสารก่อมะเร็ง แล้วเรื่องนี้ร้านอาหารไทยในสหรัฐนะคุณ
ก็เดือดร้อนสิคะว่าหลังจากนี้ต้องเปลี่ยนสูตรเหรอจากน้ำปลามาเป็นเกลือแทนเหรอ
หรือมาตกออกตกใจถึงร้านอาหารในบ้านเราด้วยแหละฮะ
แล้วก็ครัวต่างแม่บ้านพ่อครัวตกใจเรื่องน้ำปลา
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ค่ะสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป
ออกมายืนยันในเรื่องนี้แล้วนะคะว่าน้ำปลาของไทยเนี่ยไม่มีสารก่อมะเร็ง
โดยเรื่องนี้นายวิสิตลิ้มลือชานายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป
ก็ได้พูดถึงกรณีที่น้ำปลาไทยสองยี่ห้อพูดชื่อได้นะ
คือทิพรสกับน้ำปลาตาปลาหมึก ถูกสหรัฐเนี่ยสั่งห้ามนำเข้าไปจำหน่ายในประเทศ
เพราะว่ามีสารก่อมะเร็งแต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย
ไม่ใช่เพราะว่าน้ำปลามีสารที่ทำให้เกิดมะเร็งนะคะ
เนื่องจากน้ำปลาส่งออกจะต้องผ่านการรับรอง
จากคณะกรรมการมาตรฐานอาหารระหว่างประเทศหรือว่าโคเด็กซ์
ตามมาตรฐานการผลิตอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดจากเอกสารกระบวนการผลิตมันไม่ชัดเจน
เพราะว่ารัฐบาลสหรัฐเขามีการออกระเบียบใหม่ในการนำเข้าสินค้า
โดยให้มีเอกสารชี้แจงถึงกระบวนการผลิตน้ำปลา
ที่ชัดเจนเลยว่ามันมีการฆ่าเชื้ออย่างไร
วิธีการต้มอะไรหรือเปล่าน้ำปลาบ้านเรามีวิธีการแบบนี้หรือเปล่า
แต่จริงน้ำปลาบ้านเราใช้วิธีการหมัก
ใช้วิธีการหมักค่ะแล้วก็บ้านเราบอกเลยถึงสหรัฐเขาบอกว่า
ขอให้ต้มให้ดูเนี่ยแต่ว่าบ้านเราบอกว่ามันต้มไม่ได้
มันใช้วิธีการหมักที่มันสะอาดมันถูกหลักอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดต้มมันจะเสียรสชาตินะคะ
ดังนั้นน้ำปลาทั้งสองยี่ห้อก็เลยจะต้องส่งเอกสารกระบวนการผลิตทั้งหมดนะคะ
ส่งไปให้ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาสหรัฐ
แล้วตอนนี้น้ำปลาทั้งสองยี่ห้อก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ
จากการตรวจสอบบัญชีการกักกันสินค้านำเข้าของสหรัฐค่ะ
ก็พบว่ามีบริษัทผู้ส่งออกน้ำปลาไทยเนี่ย
เคยถูกระงับการนำเข้ามาถึง สาม ครั้งนะคะ
มีอะไรบ้างเป็นกราฟิกขึ้นอยู่หน้าจอเมื่อปี ห้าเจ็ด
คือไส้ง่อนอินเตอร์เนชแนลราชบุรี
ทั่งซังฮะหรือน้ำปลาทิพรสก็ถูกระงับครั้งแรก
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี ห้าเจ็ด
ครั้งที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมปีห้าเจ็ด
ถูกระงับนำเข้าเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีนี้นะคะ
ผลจากมาตรการดังกล่าวนี้ก็เลยทำให้ส่วนแบ่งการตลาดน้ำปลาไทยในสหรัฐเนี่ยลดลง
จากอันดับหนึ่งอยู่ที่ประมาณร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ลดลงมาเหลือร้อยละ
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นปีที่จัดให้ทิพรสเนี่ยอยู่ในลิสต์บัญชี
ทำให้การนำเข้าลดลงร้อยละสี่สิบ
ขณะที่การนำเข้าน้ำปลาจากฮ่องกงในปีเดียวกันเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นมากกว่า สาม เท่านะคะ
นายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปก็แสดงความมั่นใจว่าจะสามารถคลี่คลายปัญหาไปได้
แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการส่งออกน้ำปลาในตลาดสหรัฐ
แล้วก็เชื่อด้วยนะคะว่าปีหน้าภาพรวมการส่งออกสินค้าประเภทเครื่องปรุงรสเนี่ย
จะขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละห้าค่ะ ครับ